สิ่งที่ที่ทหารอยู่
ไหวไหวไหวไหว

หลับเลยพี่ เบียร์อะไรเบียร์ช้าง เอาไปช้างสองขวด ขวดเลยพี่ขวดเลยขวด เดี๋ยวขวดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ง
ไม่ต้องเอาเอา จริงๆเลยสองขวด ครับ นี่มาดิพี่ เอาเบียร์เบียร์ล้วน ๆโอเค

ไอ้น้องมึงเอามากดมึงเอาสักที่
คนนี้ เอามาสองขวดเลยด่วนเลยพี่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ไม่ต้องเดี๋ยวผมไปซื้อให้ มึงอะ
วิธีหนักเบียร์คือวิธียงไม้

เป็นนอนที่นี่ที่อยู่บี้ง

เอามาสองขวดเลยด่วนเลยพี่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย มึงอยากมึงอยากท้าดิ My body, on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid to you. So cross my

ร้อนหลับเลยเบี้ย
เบี้ยไหนเบี้ยช้า
I've said it a million. ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องเอาเอา จริงๆเลยสองขวด ครับ รีบมาดิ เอาเบียร์เบียร์ล้วน ๆโอเค

ลองสั่งพี่คนนี้ เอามาสองขวดเลยด่วนเลยพี่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ไม่ต้องเดี๋ยวผมไปซื้อให้
มึงอย่ามึงอย่าท้าดิ